มาต่อที่เรื่องเอาใจสาวแถวนี้กันหน่อย
ใช่ ฟอลโล่แล้วเรียบร้อยคุณผู้ชม
เป็นนุ่มหล่อหุ่นดีเพื่อนบ้านข้างเคียงเรา
ว่าโอปป้าอะให้ดูให้ดู
คือมันลบล้างความเป็นภาพลักษณ์ของหนุ่มพม่าที่เราภาพจำมาเดิมออกไปใช่ไหม
คือเราอาจจะไม่ค่อยได้ไปบ้านเมืองเขาบ่อยก็เลยไม่เห็นไง
เนี่ยพอมีอย่างนี้มาแบบแหมสาวก็โอ้โห ไม่ให้ฉันอ่านจริงเหรอ

เขาบอกว่าตอนนี้เป็นนุ่มเมียนมาร์ที่ฮอตที่สุดในโลกออนไลน์นะคะ
ชื่อว่าป่ายทาควรไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อเขาถูกหรือเปล่า
พอดีเป็นมือใหม่เพิ่งหัดฟอร์นะคะ

เพราะว่าโซเชียลแห่แชร์ภาพกันกระหึ่มมาก

กรี๊ดกันสุดนะคะบอกว่าเป็นนุ่มเมียนมายุคใหม่
ล่าสุดค่ะไปทาคนพอรู้ว่าสาวไทยกรี๊ดกราดกันขนาดนี้เนี่ย
เขาก็ไม่รอช้าโพสต์คลิปวิดีโอขอบคุณแฟนคลับชาวไทยเลย
พูดเป็นภาษาไทยด้วยขอฟังเสียงหน่อยได้ไหมคะ

ผมชื่อไปนกรนะครับ
ผมรักแฟนคลับที่ประเทศไทยทุกคนนะครับ
ขอบคุณที่ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผมนะครับ
อีกไม่นานผมมีเรื่องที่จะต้องไปไทยครับ

ไทยทุกๆคนนะครับ

ขอบคงขอบคุณกันมา คุณ ค่ะ

ไม่จะบอกไปทักคนว่าพูดภาษาไทยไม่ชัดใช่ไหมมานี่เดี๋ยวสอนให้

คือเหมือนจุดเริ่มต้นเนี่ยแอบถามน้องสเตจมา
ฟอร์นานแล้วจ้าคือเห็นในทวิตเตอร์เหมือนมีคนแบบแชร์ต่อกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
หลายคนอยากรู้ใช่ไหมเปิดวาร์ปให้เลยละกันใครอยากเป็นแฟนคลับหนุ่มคนนี้นะคะ
เฟซบุ๊คเขาก็มีค่ะเฟซบุ๊กเนี่ยเขาใช้ชื่อนี้เลย

ส่วนอินสตาแกรมเนี่ยฟอลลอเวอร์มีสามแสนกว่าคนสามแสนกว่าคนแล้วนะคะ
อินสตาแกรมก็ใช้ชื่อเดียวกันกับเฟซบุ๊กเนี่ยค่ะ
คือหน้าเขามีความมีความโอป้าเกาหลี

แต่ก็ยังมีความบางมุมในบางภาพถ้าเข้าไปดูในไอจีเนี่ย
มันก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์ของชาวเมียนมาร์อยู่เหมือนกันนะ
ก็มีการนุ่งผ้านุ่งสโลมัดผมอะไร
หน้าเขาก็ยังมีความเป็นแบบเป็นชาวพม่าเอาจริง
ชาวพม่ายุคใหม่เป็นวัยรุ่นนะ
นะอืม อะแหม หุ่นดีมาก

แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ของผลิตภัณฑ์หลายชิ้นเหมือนกัน
อีกไม่นานฮะเดี๋ยวก็มันจะออกรายการในเมืองไทย
แต่ถ้าเกิดสาวชอบขนาดนี้เดี๋ยวคงมีคนเชิญมาแหละ
ใช่แต่เห็นเขาบอกว่าก่อนที่เขาจะมา
รู้สึกว่าสาวไทยจองตัวไปพม่าเรียบร้อยแล้วนะ
แต่จะบอกว่าเป็นงานอยู่เป็นมาก
อัดคลิปพูดภาษาไทยส่งให้สาวไทย

คุณทำบ้างสิอัดคลิปพูดภาษาไทย